คือแม่ค้าขายผักเขาฮือฮากันเพราะเขาไปเจอบวบ

ทำไมมันมีลักษณะแปลกแบบนี้ล่ะจ๊ะ

และแล้วตาเราก็เห็นลูกค้ามาส่งผักนะ

จะมาไหมน้องงวดนี้

โชคดีกันทุกคนนะคะ มันเป็นแค่รอยอะไรรอยช้ำธรรมดาหรือมีใครมาขีดเขียนเอาไว้ไหม
แปลกเนอะ บนบวบเนี่ยเห็นไหม ใช่ไหมมันคือบวบใช่ไหมอะทำไมมันดูไม่ไม่ค่อยเหลี่ยม
บางคนบอกเมื่อกี้ได้ยินเสียงจากฟากฟ้า ฟากฟ้าในสตูดิโอของเรานี่แหละ บวบลิ้นอะไรสักอย่าง ฟากฟ้าว่า อะไร
ลิ้นฟ้าเหรอใบเพกา อันนี้มันแบนไหมตกลง แบนหน่อย มันเหมือนไม่แบนนะมันมันเหมือนจะเหลี่ยมแต่มันไม่ได้เหลี่ยมเหมือนบวบที่เราเคยเห็นเนาะ เออใบเป็น
เขามีมุมเดียวให้เราดูเหรอคะใช่ อ้าวก็ว่ากันไปอาจจะไม่ใช่บวบก็ได้แต่มันคืออะไรสักอย่างอะ ถูก
นั่นแหละแม่ค้าซื้อผักเขาก็แปลกใจสงสัยกันว่า
มันขึ้นมาเองตามธรรมชาติไหม
หรือว่ามันมีใครเอาอะไรมาขีดมาเขียนไหม

แห่ดูผลบวบที่ว่านี้

ริงๆนะ มันแปลไม่ออกอะ โอ้ย โอ้โหโอ้โหไม่ต้องแปล ก็ดูตามที่เขาว่าเลย ไม่รู้จะดูอันไหน ไม่รู้จะดูคอมเมนต์ใคร โอ้ยเหรอ อืม เออ หลับตาจิ้มเหรอ หลับตาจิ้ม อย่างนี้ เหมือนคุณทำข้อสอบเวลาเรียน
เวลาสอบอะไม่ดิฉันไม่หลับตาจิ้มคุณทำไงดิฉันนับวนเนี่ยเข้าใจไหม ท่อง เออต้องท่องอะไรไหม เห็นไหม
ทุกอย่างมันอยู่ที่การสุ่มการเดาทั้งนั้น

แทนที่จะเอาเวลาการสวดมนต์ไปท่อง
อ่านหนังสือ ฉันท่องบทสวดมนต์ไง

แต่คิดแล้วกันเนอะว่ามันจะออกมายังไง
ว่ากันไปก็เป็นเรื่องของความแปลกเกิดขึ้นได้แหละ